ธรรมดาเราจะไปเที่ยวที่ดอยม่อนแจ่มที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนหน้าหนาวนะคนไปสัมผัสกับไอหมอกกันเยอะมาก

หลายคนบอกอ้าวแล้วฝนตกจะไปเที่ยวม่อนแจ่มได้หรือเปล่า

ไปดูดอกไม้บานที่ม่อนแจ่มยามฝนพรำ ไม่จะ
ไม่ได้ไปได้เฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น
ใช่ไปได้ทุกฤดูนะครับ
เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงฤดูฝน

เต็มไปด้วยสีสันความสวยงามของดอกไม้นานา

โดยที่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่บริมเนี่ยนะครับ

สีม่วงสดแบบนี้คุณดูสิเหมือนต่างประเทศนะ

ก็บอกว่าดอกไม้เบ่งบานอยู่เต็มแปลงเลยนะ
กลายเป็นสีม่วงเต็มเนินเขาไปหมดเลย

และละอองฝนโปรยปลายที่ลอยผ่านยอดดอยตลอดทั้งวัน
แล้วก็มีหมอกไอหมอกจางไงไอฝนนะคุณลองคิดภาพดู

นะครับแล้วก็มีหยดน้ำค้างยามเช้า จ้ะ
ถ้าตื่นเช้าก็จะได้ไปเห็นแต่ถ้าตื่นเช้าก็ไม่เห็น
อกจากนี้นักท่องเที่ยวยังตื่นตาตื่นใจนะครับ
สีขาวที่เบ่งบานรับฤดูฝนเหมือนกัน

คุณดูท้องฟ้านี่ดูหุบเขาเนี่ย
มีทะเลหมอกมีไอน้ำเนี่ยนะครับ
ก็นักท่องเที่ยวไปก็พากันเก็บภาพความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับที่อวดสีสันกันด้วยความประทับใจนะครับ
สำหรับดอยม่อนแจ่มเนี่ยไม่เพียงแต่ในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นที่เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยว
ช่วงฤดูฝนอย่างนี้แหละฮะอย่างที่บอกไปเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่นักท่องเที่ยวก็นิยมเดินทางไปสัมผัสกับความงดงามของไม้ดอกหลายชนิดที่เบ่งบานช่วงฤดูฝนและสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์จากเมฆฝนที่ลอยปะทะ กันปะทะ

เอาเป็นว่าเที่ยวได้ทั้งปีนะครับหน้าร้อนนี่อาจจะ ก็เที่ยวได้นะสัมผัสอีกแบบหนึ่งวิถีชีวิตของชุมชน
เขาจะเปลี่ยนพืชหรือว่าดอกไม้ที่ ปลูกใน แต่ละฤดูนะคะ ให้เหมาะสมกับการที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ ตลอดทั้งปีอยู่แล้วที่ม่อนแจ่มครับอ่าฮะ ครับใช่ครับ
ช่วงหน้าร้อนจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นย่าสีน้ำตาลน้ำตาลโอ้โหมองไปเป็นทุ่งหญ้าสวย
สวรรณาอะไรแบบนี้ นะอีกแบบหนึ่ง
เที่ยวกันได้ทุกตลอดทั้งปีนะคะสำหรับดอยม่อนแจ่มนะคะ